การแสดงละครในตัวละครจะมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับประกอบการแสดงซึ่งทำให้รู้ว่าตัวละครกำลังจะทำอะไรหรือสื่อสารเล่าเรื่องถึงฉากตอนนั้นอย่างไรบ้าง
โดยอุปกรณ์ที่มีก็จะมีความสอดคล้องกับบทที่ใช้เล่นละครในซึ่งอุปกรณ์พื้นฐานที่ประกอบการเล่นคืออุปกรณ์ที่เป็นเครื่องตกแต่ง
เช่นทศกัณฐ์ถือพัดการคล้องพวงมาลัยที่ข้อมือหรืออาวุธประจำกายของตัวละครเช่นมานพมีตรีเพชรอินทรชิตมีสอนพรหมาสทั้งนี้จึงขึ้นอยู่กับว่าได้นำเสนอตอนใดของเรื่องนั้นด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน